คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้มาดูหน่อยว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า

มีเจ้าของคนหนึ่งเขาวางยาสลบสุนัข
แล้วก็สักลายใส่ตัวสุนัข
แล้วคนเขาบอกแม่อันนี้มันเป็นการทารุณสัตว์หรือเปล่า
ถึงแม้มันสลบแต่มันก็เจ็บนะมันเจ็บนะ

คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยครับเป็นภาพที่ฮือฮา

ก็เป็นกระแสขึ้นมานะฮะ

ก็แคปภาพเก็บเอาไว้เป็นภาพสุนัขพันธ์ชิวาว่าด้วยนะ
มันตัวเล็กอะ เออนิดเดียวเองนะฮะแล้วมาถูกไถขนสั้นเกลียนเลยอะ ตัวเล็กนิดเดียว
แล้วถูกวางยาสลบแล้วก็เนี่ยครับดำเนินการสักใส่มันไป
คุณชีวาว่าตัวน้อยเดียว เจ็บค่ะ
เจ็บนะ คือคนยังเจ็บอะนะฮะยังไงมันก็ต้องเจ็บแน่ เจ็บค่ะ
เรื่องนี้ทำเอาชาวเน็ตนะโดยเฉพาะคนที่รักสุนัขมากนะโอ้โหโจมตีว่า
ทำไปได้ยังไงเห็นแล้วสงสารคุณวางยาหมาเล็กแบบนี้
มันเสี่ยงถ้าเกิดมันไม่ฟื้นมันตายขึ้นมาทำยังไงอะไรอย่างนี้นะ
ที่แน่เนี่ยมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์
จนมีกระแสเรียกร้องให้เอาตัวคนทำไปลงโทษได้ไหม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังสัตวแพทย์หญิงพัฒนานันสัจจามรม
ซึ่งเป็นผู้ช่วยฝ่ายกฎหมายมูลนิธิวอสด็อกไทยแลนด์บอกว่า
เรื่องดังกล่าวมูลนิธิอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ที่มาที่ไปว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่เมืองไทยหรือว่าต่างประเทศ
ถ้าเกิดในไทยแน่นอนจะเดินหน้าดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติ
ป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์
ทั้งเจ้าของสุนัขและคนที่ไปร่วมกันกระทำการในครั้งนี้
เพราะว่าการวางยาสลบสุนัขโดยเฉพาะสัตว์เล็กแบบนี้
ทำไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคือกฎหมายมันเปิดช่องให้ทำที่จำเป็นเท่านั้น
เช่นทำศัลยกรรมสัตว์ผ่าตัดสัตว์เพื่อรักษาชีวิตมันอะไรแบบนี้
ฝากไปถึงคนที่คิดจะเลี้ยงสัตว์แล้วเอาไปทำแบบนี้
มีความผิดตามกฎหมายอย่างชัดเจน

เราก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าอาจจะเกิดในต่างประเทศหรือเปล่าเรา
เราคิดว่าในเมืองไทยเราน่าจะยังไม่มีการ กระทำแบบนี้ค่ะ
คือเราหวังว่ามันไม่น่าเกิดในเมืองไทย
เพราะว่าคือถ้าเกิดในเมืองไทยเนี่ยมันก็ เหมือนมันแย่แล้วแหละถ้า
มีการร่วมมือกับ เอ่อ คุณหมอแล้วก็วางยาแล้วก็ถึงกับสักสุนัข
แล้วต้องสระนานแค่ไหนต้องสระซ้ำแค่ไหนสีถึงจะติดแบบนั้น
เข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์ทั้งผู้ที่สักแล้วก็ผู้ที่วางยานะคะ
ไม่ว่าผู้ที่วางยานั้นท่านจะเป็นสัตวแพทย์หรือไม่นะคะท่าน
ก็เข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์
แล้วก็ผิด พรบวิชาชีพ
นี่เราพยายามนั่งคุยกันว่าถ้าเกิดสักลายใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
มันต้องวางยากี่ครั้งมันต้องสักกี่ชั่วโมงนะ
ปกติแล้วถ้าใหญ่ขนาดนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมง สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ
นะฮะ ครับ มันตัวเล็กด้วยนะ สงสารนะคะ